จะไปแข่งกีฬากันก็ต้องเริ่มจากเดินขบวนแห่ก่อน
ไปดูขบวนอันอลังการค่ะ
นี่เป็นไงคะขบวนเหล่านักมวยน้อย

เห็นไหมแต่ละคนคัดมาแล้วนะแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงเอาเป็นว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะของงานกีฬาสีโรงเรียนในอำเภอ

จังหวัดอุทัยธานีอะส่วนก่อนที่จะมีพิธีเปิด
มีการแสดงกลางแจ้งนั้นเราก็ต้องมาดูขบวนนี่เป็นยังไงแต่ละคนธรรมดาที่ไหนนะดรัมเมเยอร์มีนี่เชิดสิงโตเข้ามานะมีไปยงไปเอาคุณชนะไปทำไมล่ะคะนั่นน่ะ

คือที่โรงเรียนแห่งนี้คือโรงเรียนสว่างแจ้งสบายใจนะคะ
จัดวันที่สองเมื่อวานนี้

ขบวนแห่ก็เป็นขบวนของกลุ่มนักเรียน
ตั้งแต่อนุบาลนู่นแหละคุณผู้ชมจนไปถึงปฐมนะคะ
เป็นการต้อนรับช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยคือให้มันเข้ากับบรรยากาศ
แต่คุณผู้ชมอากาศมันร้อนนะ
แค่ดูนี่ก็รู้แล้วมันร้อนจริงนะฮะแต่ร้อนยังไงก็ไม่หวั่นนะคะ
โอ้โหคุณครูคุณครูได้จัดเต็ม
จริงนะเวลามีงานเนี่ยบางทีคุณครูสนุกกว่านักเรียนนะพูดไป
หยอกนิดนึงเพราะว่าสามีดิฉันเป็นครูเหมือนกันก็จะเข้าใจฟิลลิ่ง
แบบว่าเราก็อยากจัดให้กับนักเรียนสนุกคุณครูก็ต้องสนุกด้วย
สามีคุณชิสาเป็นครูใช่ไหมแหมจ้องจะลงโทษนักเรียนอย่างเดียวเลย
หมายถึงนักเรียนที่โรงเรียนแหละ นะ คุณผู้ชมอย่าไปสนใจคุณชนะมาก
มาดูขบวนแห่ของเราต่อครับคือน้องที่อยู่ในขบวนเนี่ย
แต่ละคนนั้นนะคะเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม
หรือบางคนเนี่ยใส่ส้นสูงแล้วคือเท้าหนูยังเท้าหนูมันเล็กกว่ารองเท้า
คือรองเท้ามันใส่ไม่พอดีทำไงอะคุณครูเอาทิชชู่ค่ะ
เอากระดาษทิชชู่มายัดให้มันเต็มรองเท้าแต่น้องอดทนมากเห็นไหมคุณดู
สงสารหนู เนี่ยแล้วมันคือยังไงเสริมส้นให้มันแน่นน่ะน้องใบตอง
กัดก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่อย่าไปกัดตอบก็พอแล้ว
ใครจะไปกัดรองเท้าบ้าเหรอ ไม่มีไม่มีนะเนี่ยเห็นไหมคือดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ
แต่งตัวสวยแบบนี้แล้วอยากเดินขบวนกับเขา
แต่บางทีเราอาจจะแบบไม่มีความพร้อมด้านเสื้อผ้าหน้าผมใช่ไหม
เป็นชุดที่ประยุกต์และประดิษฐ์มาจากกล่องนมค่ะคุณ
ดูไม่ออกเลยเนอะสวยงามมากเลยเป็นชุดสร้างสรรค์ที่นักเรียนเอามาทำกันนะคะ
สวยงามคุณผู้ชมเดินกันไป แล้วก็ซ่อมกันไปด้วยเหมือนกัน
มันเป็นชุดประดิษฐ์ไงมันก็อาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง
แต่ก็ทำให้เราเห็นถึงความสามารถศักยภาพของน้องที่รู้จักสร้างสรรค์นะ
ไม่แน่โตไปอาจจะเป็นดีไซเนอร์ก็ได้ อันนี้ชุดอะไร ดูดิ นี่ เท่มาก เยอะหลากหลายมากมาย
คือประดิษฐ์มาจากสิ่งของเหลือใช้ จินตนาการของเด็กเขานี่
สุดยอดจริงสำคัญมากสนับสนุนให้นักเรียนเขาเต็มที่
ผมชอบนะกิจกรรมวันกีฬาสีเนี่ยโดยเฉพาะโรงเรียนผมยุคนึงสมัยหนึ่ง
ทำไมชอบทำไมอะโรงเรียนชายล้วนอะ ผมโรงเรียนชายล้วน
แล้วคุณชอบได้ไงอะ อ้าวก็เวลาเดินขบวนไม่ได้เดินเฉพาะแถวหน้าโรงเรียนผมนะ
พิศนุโลกพิทยาคมเดินไปจนถึงนู่นโรงเรียนหญิงด้วย
นั่นไงแวะตลอด เดินผ่านไปด้วยแล้วก็ค่อยวนกลับมาเฉลิมขวัญสตรีเอา
ผมพูดออกอากาศเลย แล้วคุณก็ไม่กลับเข้าโรงเรียนเลย
คาอยู่ตรงเฉลิมขวัญ แหม แต่ที่ถึงบรรยากาศกันเนาะตอนเด็กเนาะ คุณชนะ ค่ะ